คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยอันนี้ก็เป็นเรื่องเหมือนกันค่ะ
เมื่อมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะยกพวกไปที่บ้านของหนุ่มคนหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าเอาปืนไปยิงเขาจนเสียชีวิต
ที่สำคัญนะคะคือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นอุกอาจจริง
อยู่ในซอยหมอพึ่งราชบูรณะค่ะ สิบแปด แขวงบางประกอบ
แล้วทีนี้ตอนที่กู้ภัยไปถึงเขาเข้าไปเขาพยายามช่วยปั๊มหัวใจ
แล้วส่งตัวผู้บาดเจ็บนะคะก็คือนายอดีศักดิ์ออกกิจวัตรอายุสามสิบสี่ปี
แล้วสุดท้ายช่วยไม่ได้นะคะเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตัวป้าของผู้เสียชีวิตนางเฉลียวเดชาเล่าทั้งน้ำตาแบบนี้ว่า
ตอนที่เกิดเหตุตัวเองอยู่ชั้นบนของบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดรีบวิ่งลงมาดูค่ะ
ตอนนั้นลงมาเห็นมีผู้ชายสองคนเอาปืนจ่อหัวหลานชายตัวเอง
แต่ตอนนั้นจริงหลานโดนยิงไปแล้วด้วย

เลยเอาตัวเข้าไปบังและยกมือไหว้ร้องขอชีวิตหลานเอาไว้

ใช่ค่ะก่อนที่คนที่สั่งให้คนยิงจะบอกว่า

จากนั้นนี่แหละค่ะสุดท้ายหลานก็เสียชีวิต
ทีนี้มันมีพยานคนหนึ่งเขาเล่าแบบนี้ว่า
เหตุการณ์มันน่าจากการที่ผู้ตายเนี่ยมีการไปช่วยกลุ่มวัยรุ่น
คือไปห้ามปรามไม่ให้เขาทำร้ายกันไม่ให้ตีกัน
แถวหน้าบริเวณสำนักงานเขตราชบุรณะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนผู้ตายมีการไปพูดคุย
กับกลุ่มหัวโจกของคู่กรณีในซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเก้า
คุยไม่รู้เรื่องค่ะเพราะอีกฝั่งบอกว่า
เดี๋ยวจะตามมาเอาเรื่องแล้วก็เกิดเรื่องอย่างที่เห็นจริง

ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจค่ะบอกว่าตอนนี้ได้นะคะพาตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

มีใครที่เกี่ยวข้องในกลุ่มวัยรุ่นที่บุกไปยิงผู้ตายบ้าง
จะเร่งนำตัวมาสอบสวนหาข้อที่จริงดำเนินคดีค่ะ
ป้าผู้ตายช้ำใจมากเลยนะ
ปกป้องหลานเอาไว้ไม่ได้นะฮะ